เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีพิพาทที่ดินตาปืนดุ
คว้าปืนออกมายิงญาติตายเจ็บในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
คุณผู้ชมคะคดีนี้เกิดขึ้นจากที่คุณตาวัย แปดสิบสาม ปีนะคะ
มีการพ่ายแพ้คดีแก่คู่เขยในเรื่องของคดีคดีที่ดินที่มีการพิพาทกัน
สุดท้ายกลายเป็นว่าคุณตาโมโหเนื่องจากว่าคู่เขยเนี่ยมีการนำดินมาถมที่
แล้วทำให้รั้วบ้านของคุณตาพังเสียหายค่ะ
รู้แก่อารมณ์มีการคว้าปืนออกมายิงตายหนึ่งเจ็บสอง
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์นาทีพ่อเท่าวัยแปดสิบ
ใช้ปืนยิงอาริคู่กรณีตายหนึ่งเจ็บสองและเล็งเลือดขาบ้าน
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในบ้านพักซอยอัจฉริยประสิทธิ์หนึ่งหมู่หก
ตำบลบางขุนกองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเมื่อค่ำวันวาน
ตำรวจสพบังกลวยรุดไปตรวจสอบพบศพนางวิไลบุญรอดวัยสี่สิบ
ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดเข้าที่แก้มขวาหนึ่งนัดนอนตายริมรั้ว
และยังมีผู้บาดเจ็บอีกสองรายคือนายเอกรินบุญรอดวัยสี่สิบ
เป็นสารวัตรกำนันตำบลบางขุนกองสามีของนางวิไล
และนายนรงบุญรอดอายุเจ็ดสิบห้าพ่อของนายเอกรินถูกยิงเข้าที่ไหล่
ท่ามกลางความช็อกของญาติ
ขอดูหน่อย แอ๋วให้ดูเปล่าถามเขาก่อน ขอดูหน่อยได้
เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เขานิดนึงแม่นะ รอเจ้าหน้าที่นิดนึงแม่ ไม่รู้เลยใช่ไหม อืม พอจับมันหน่อยสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาก่อนแม่ แป๊บนึงเดี๋ยวรอเจ้าที่ก่อน พยานชี้ปมสังหารเกิดจากปมวิวาทเรื่องที่ดินใน

กันเรื่องที่ดินที่ติดกันมานานแล้วเนื่องจากซอยที่เกิด

ทีเป็นที่ดินของนายหวานต่อมาได้มีการแบ่งที่ดินให้กับนายนรง
แต่ที่ดินของนายนรงเป็นที่ตาบอดต้องเข้าออกผ่านทางซอยเข้าวัดหูช้าง
เขาจึงมีการฟ้องร้องให้ซอยดังกล่าวเป็นที่สาธารณะ
จนกระทั่งสารตัดสินให้ฝ่ายนายนรงชนะทำให้ซอยดังกล่าวเป็นที่สาธารณะ
สร้างความคับแค้นใจให้กับนายหวาน
วันเกิดเหตุไฟเหยื่อกระสุนได้มีการว่าจ้างรถหกล้อนำดินมาถมที่
ซึ่งอยู่ด้านหลังบ้านของนายหวานแล้วเกิดไปทำรั้วบ้านของนายหวานพัง
จนเกิดมีปากเสียงกันก่อนที่นายหวานจะบันดาลโทษะ
ชักปืนออกมายิงเรียงตัวสามคนอย่างบ้าคลั่ง
นายสุเทพตายจันทร์อดีตกำนันตำบลมหาสวัสดิ
คนที่มาเกลี้ยกล่อมมือปืนมอบตัวบอกพอรู้จักมักคุ้นกับนายหวาน
จึงมาเจรจาให้มอบตัวยอมรับผิดรับโทษทัน
จนนายหวานยอมมอบอาวุธปืนให้และยังมีการพูดทิ้งท้ายด้วยว่า
ถ้าไม่ยิงก่อนตัวเองก็อาจจะถูกยิงก็เป็นได้
ตำรวจควบคุมตัวนายหวานไปสอบปากคำพร้อมแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย
ศพของวิไลญาติรับกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ขณะที่อาการบาดเจ็บของนายนรงและนายเอกรินพ้นขีดอันตราย
สังเวยคมกระสุนให้กับความใจร้อนอีกจนได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน